เขาบอกว่าเขาเนี่ย
โดนเพื่อนยัดยาให้กับแม่เขา

แค่ห้าขวบครับตำรวจตามรวบตัว
ได้ทันเลย มันแน่นเกินไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่ง มันแน่นเกินไปพี่ ทุกคนก็ยังรัก

แล้วก็คุมตัวออกจากบ้านพักในพื้นที่
ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาที่ปฐุมธานี

ไปยิงเจ้าของบ้านแล้วก็ปลิดชีพ

หลังก่อเหตุเนี่ยเจ้าตัวก็คือ

ถือปืนเดินอยู่ในบ้านนี่แหละ

ตำรวจมาถึงเกลี้ยกล่อมอยู่พักใหญ่เลย

แล้วก็มอบตัวในสภาพเสื้อผ้าเปื้อนเลือด

ของกลางเป็นปืนพกสั้นสองกระบอกที่เขาพกไว้
ทีนี้แม่ของผู้ตายชื่อว่าคุณสุรีรักษ์

ก่อนเกิดเหตุครอบครัวของลูกสาวเธอ

ระหว่างนั้นลูกสาวเนี่ยโทรมาหาเธอ

นายอำพลมือปืนนั่งแท็กซี่มา

มาหาที่บ้านก็เดินเข้ามา

เธอก็ยังให้ให้พรไปด้วยบอกบุญ

แล้วก็เดินไปรอที่บ้านลูกสาวเธอ

ก็นำรถมาจอดที่บ้านของเธอก่อน

คุณสุริรักษ์บอกได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมา

คิดว่าอ๋อคงยิงปืนเล่นกันแน่

แต่ปรากฏว่าหลังสิ้นเสียงปืนเนี่ย

ยังไม่ทันไรเลยคุณผู้ชม ทั้งคู่นะวิ่งออกมาสภาพมือทั้งสองข้างเปื้อนเลือดครับจังหวะนั้นนายอำพลมือปืนเดินตามมาลั่นไกยิงซ้ำไปที่ลูก
แล้วก็ยิงหลานชายวัยห้าขวบไปด้วย
ทั้งคู่ตายต่อหน้าต่อตาเธอเลยครับ
ไม่รู้ปืนกี่กระบอกแต่ฉันเห็นมันเอาปืนออกมายิงลูกสาวฉันตรงนี้

นายสารวุฒิหรือว่าเบลหนึ่งในผู้ตายนั่นเอง

พิชัยนะ พี่พิชัยเนี่ยบอกว่าช่วงนั้นตนเอง
ก็คือผู้ตายจะขอยืมตังค์
แต่ระหว่างที่วีดีโอคอลอยู่ได้ยินเสียงปืนสามนัดครับ
นี่ฮะเราจำลองเหตุการณ์ให้ดูนี่วีดีโอคอลอยู่นะ

มือถือตกกระแทกพื้นแล้วสายมันก็เลยตัดไปเลย

คราวนี้คนที่รับสายบอกว่าเขาชื่อแก่
เขาชื่อแก่ครับก็คือคนที่ก่อเหตุนั่นเองนะ
คุณพิชัยถามกลับไปว่าเมื่อกี้ใช่เสียงปืนไหม
ในแก่เนี่ยบอกว่าใช่ คนยิงก็คือเบลเบลเขายิงเล่นเฉย
ทีนี้คุณพิชัยก็เลยขอคุยกับเบลหน่อย
ปลายสายตอบกลับมาว่าเบลตายแล้ว

คุณพิชัยโทรกลับไปอีกรอบหนึ่ง

รับสายอีกทีนึงแล้วบอกว่าไม่ต้องโทรมาแล้ว

คุณพิชัยบอกอีกว่าน้ำเสียงที่มือปืนพูดเนี่ย
พูดแบบนิ่งเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลย

ยังบอกด้วยว่าถ้าตำรวจไม่มาจับ
เดี๋ยวเขาจะยิงตัวเองตายตามไปเลย

ทีนี้พ่อของนายสารวุฒิผู้เสียชีวิตชื่อว่า

คุณพ่อชิดเนี่ยบอกว่าลูกชายกับมือปืนที่ยิงที่ก่อเหตุเนี่ย

รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเลย

เวลาตั้งวงกินเหล้าก็กินด้วยกันนี่แหละ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นสะเทือนใจมากเลย
ถ้ายิงลูกชายผมคนเดียวอาจจะไม่โกรธเท่าตอนนี้เลย
เพราะว่ามายิงหลานชายวัยห้าขวบด้วย
ไม่รู้เด็กผิดอะไรทำไมมาทำแบบนี้

นำร่างของทั้งคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็ลูก
ขึ้นรถไปส่งชันสูตรศพ
ญาติญาติทั้งสองฝ่ายนะทั้งคุณปู่ทั้งคุณย่าร้องไห้กันระงมเลย
เรียกชื่อบอกขอให้ไปดีนะ
โดยเฉพาะหลานชายก็คือน้องปืนครับ

โอ้โหนี่เหมือนเป็นแก้วตาดวงใจของครอบครัวเลย

ปืนเอ้ย
ก่อเหตุอุกอาจขนาดนี้คุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่า
เขามีแรงจูงใจมาจากอะไรอะ อยากรู้ค่ะ
คือทีมข่าวครับตามไปที่สพคูคศจะไปถาม
นายอำพลหรือว่าในแก่เนี่ยนะว่าไปแค้นอะไรนายสลาวุธเนี่ย
ทำไมทำแบบนั้นน่ะ นายอำพลบอกแบบนี้
เขาแค้นที่นายสารวุฒิเอายาไปโยนไว้ใต้ถุนบ้าน
ทำให้แม่เขาต้องมาติดคุก ตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะแก้แค้น
จะยิงแค่นายสารวุฒิแต่ทีนี้พอก่อเหตุปุ๊บ
ตกใจครับก็เลยยิงมันทั้งบ้านเลย ตกใจครับ ปลิดชีพทั้งนายสราวุธเพื่อนนะ ปลิดชีพทั้งเมียนายสรา อ๋อตกใจ อ๋อตกใจเลยฆ่ายกครัวเลย ค่ะ
วุฒิและลูกนายสราวุธด้วย เขาบอกตอนนี้เขาสำนึกผิดแล้ว อืม ค่ะทันไหมล่ะเขาตายไปแล้วนะ